ตำรวจสพแสนศุกร์ชนบุรีฮะเขาไปจับผู้ชายชาวจีนคนนี้ทำไมอะ
ไปขโมยเกงใน ขโมยเกงในผู้หญิงฮะได้ของกลางเขาบอกเกือบห้าสิบตัวนี่นี่คนนี้นะฮะ อีกแล้ว
ที่เราให้ดูภาพกันก่อนอะโอ้โหมาแล้วแบบเขาเรียกอะไรอะ
มาแบบไม่ทันเราไม่ระวังตัวดูในหยิบของเขาก็หล่น
คือปลดอะปลดปลดลงก่อนแล้วค่อยหยิบจากพื้น
กล้องวงจรปิดในบ้านพักในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีเนี่ย
บันทึกภาพผู้ชายคนนี้นะฮะสวมเสื้อยืดสีขาวกางเกงสีดำ
ทำทีเดินผ่านหน้าบ้านพอเจอราวตากเสื้อผ้าเอื้อมมือนะ
ไปคว้ากางเกงในที่ตากไว้กว่าสิบตัวแล้วรีบเดินหายไป
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโอ้โหชัดเป๊ะนะครับ
ผู้เสียหายเนี่ยเอาคลิปจาก กล้องวงจรปิดนะครับ
เข้าแจ้งความกับตำรวจสภแสนศุกร์ล่าสุดครับล่าสุด
ตำรวจเอาหมายค้นแล้วก็หมายจับของศาลจังหวัดชนบุรีบุกไปจับครับ
ผู้ต้องหาคนนี้ลินนายลินอายุห้าสิบสัญชาติจีนครับ
เมื่อวานนี้ไปตามจับได้ที่บริษัทช่วงซิง แมชชีเนอรี่นะครับ
เป็นบริษัทขายอะไหล่เครื่องจักรกลอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีฮะ
จากนั้นก็เข้าไปตรวจค้นในห้องนอนของในหลินนะ
พบกางเกงในผู้หญิงเกือบห้าสิบตัวอยู่ในลิ้นชัก
จึงเอาตัวหลินเนี่ยไปดำเนินคดีในข้อหารักทรัพย์ในเคหสถาน
ซึ่งเขาก็รับสารภาพแล้วอ้างว่าโอ้คุณตำรวจผมชอบอะมันชอบจริงนะ
ผู้หญิงผู้เสียหายบอกโอ้ยดีใจเหลือเกินที่ตำรวจจับคนร้ายได้เร็วนะครับ
กางเกงในทั้งหมดที่ตำรวจยึดมาได้เนี่ยเป็นของเธอกับน้องสาวกว่ายี่สิบตัวนะ
แล้วบอกอีกว่าคนร้ายเนี่ยมาขโมยถึงสามครั้งคุณผู้ชม
ครั้งแรกกับครั้งที่สองนะหายไปหกตัว
จากนั้นเธอบอกว่าเธอเอากล้องวงจรปิดมาติดเลยติดล่อเลยอะนะ
ติดตามอยู่ตลอดจนกระทั่งวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
แล้วก็วันต่อมาคนร้ายเข้ามาก่อเหตุครั้งล่าสุด
เธอก็เลยเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดที่ติดใหม่นั่นแหละ
มาให้ตำรวจจนจับคนร้ายได้ถือว่าคุ้มที่ติดกล้องวงจรปิดครับ
คราวนี้จะได้ดูเหตุอื่นต่อไปด้วย